แวะไปดูวงการผ้าเหลืองหน่อยกันแล้วกันครับหลังๆศัพท์ใหม่เกิดขึ้นเยอะ
ฉันบวบซูดผัดไทยฝังเข็ม ตอกเสาเข็ม ทีมงานขึ้นภาพนี้หน่อยครับ เออ
ภาพนี้เป็นภาพล่าสุดที่เพจดังเอามาแชร์ เจริญฮาโลสูงต่ำกันไม่ยั้ง
เขามีศัพท์นี้อีกแล้วคุณมิ้นคุณผู้ชม ไหนพูดตามผมซิเจริญฮัลโล โอ้ยตายแล้ว
เจริญฮาโล สูงต่ำไม่ยั้ง สูงต่ำไม่ยั้ง เล่นประจำยันหว่าง
เล่นประจำยันหว่าง คาถาไหนคะเนี่ย ภาพนี้ครับ
ภายในห้องสีชมพูด้วยคุณดูสีห้องสิ ม่านสีแดง โอ้ตายหวานเชีย
คือยังไงคะท่องแล้วมันจะได้อะไรไหมคะคาถานี้ เป็นแคปชั่นโพสต์
เพจดังเพจนี้ครับอีซ้อขยี้ข่าวสองเอาภาพนี้มาโพสต์บอกว่าพระตั้งวงเล่นไฮโล
ใช่พระจริงไหมเนี่ยแค่ห่มเหลืองธรรมดาหรือเปล่าตรวจสอบกันหน่อย
เจริญฮาโลสูงต่ำไม่ยั้งเล่นประจำยันหว่าง
อีกหนึ่งวงพนันในรั้วอารามกับกิจกรรมยามว่างในกุฏิพร้อมวงเล็บชี้เป้าไว้ครับ
ให้คำใบ้ วัดหวานแหววแถวตลาดไทยที่ฟรุ้งฟริ้งสีชมพู อ้าว ค่ะ โอ้โห
ดูจากภาพสีผนัง ดูจากภาพสีผ้าม่าน แหมบิวอารมณ์เหลือเกินนะฮะ นะ
ทีมข่าวไปตรวจสอบเรื่องนี้ครับใช่จริงหรือเปล่า วัดนี้คาดว่าน่าจะเป็นวัดทวีการะอนันต์ครับ
หรือว่าวัดสีชมพูอ๋อมีชื่อวัดนี้ด้วยจริง เออใช่ใช่ใช่
อยู่ที่คลองหลวงปฐุมธานีครับวันนี้โชคดีมากครับ
เราได้เจอกับพระเด็จพระคุณเจ้าอาวาสครับพระครูธรรมธรท่านก็บอกว่าอ๋อภาพนี้เหรอคุณโยม
ที่คุณโยมให้อัตมาดูเนี่ยเกิดขึ้นในวัดจริงโอ้โหนักข่าวเราตกใจแล้วนะ
เกิดขึ้นจริงด้วย แต่มันเกิดขึ้นเมื่อเมษายนปีหกสี่ สองปีก่อน
ภาพเก่าเล่าใหม่ แล้วก็เคยเป็นข่าวในออนไลน์มาแล้วด้วย
วัดเนี่ยแจ้งตำรวจสภคลองหลวงตอนนั้น

นี่ไงแล้วจับพระสิบรูปไปศึก
ดี ห้องก็มีสีชมพูจริง
โทษนะคะสีชมพูทุกห้องเลยค่ะก็สมชื่อวัดเนาะ
ก็ตอนนั้นเป็นสีชมพูแต่ตอนนี้ห้องที่เป็นล้อมวงเล่นพนันด้านขวาเนี่ย

ถูกต้องห้องอื่นยังเป็นสีชมพูเหมือนเดิม

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริง แต่มันผ่านมาแล้ว ค่ะ

รูปนี้ไปอย่าได้ นำสื่อกลางนี้ไปลงสื่อโซเชียลจะทำให้วัดเสื่อมเสีย ก็ขอให้โยมจงยุติในการที่เรากลั่นแกล้งวัดก็ดีหรือไม่ชอบวัดก็ดีก็ขอให้เราจงยุติณขณะนี้โยมนะฝากเรื่องนี้ให้แก่สื่อ
เปลี่ยนสีห้องใหม่แล้วถ้าไม่เชื่อให้คุณผู้ชมคุณมิ้นดูชัด
และขึ้นภาพเทียบเลยครับทีมงานนี่ฮะ
ม่านยังสีแดงเหมือนเดิมแต่ผนังสีเปลี่ยนไปแล้ว
จากชมพูหวานแหววเป็นสีขาวจั๊วบริสุทธิ์
ย้ำอีกครั้งเกิดขึ้นจริงเมื่อปีหกสี่ช่วงเมษา
แต่พระทั้งหมดถูกจับศึกและดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้ว
ภาพเก่าเอามาเล่าใหม่ทางวัดขอความเป็นธรรมด้วย

ก็จะเห็นคุณเนี่ยเล่าข่าวนี้ว่าเออมันเป็นภาพเก่าเล่าใหม่เนาะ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
คุณไม่ต้องไปอยู่ในวงนั้นนะคะ
วันนี้ที่ฉันใส่สีชมพูซะด้วยสิหวานแววเข้ากันเลย